บ้างไฟมาแล้วกะทำบ้าง

เติมน้ำมันอยู่แล้วจุดไฟซะเลย

แล้วมันเป็นยังไงเอาอย่าหาทำแบบนี้
โอ้โห โอ้โห ใจจะวายค่ะ

ตกใจช่วยกันเป่ากะจะดับไฟ
อย่างนั้น แล้วเห็นเด็กปั๊มไหมคือเขาพยายามเหยียบเหยียบ

คือเด็กปั๊มก็มีสตินะพยายามทำให้ไฟตรงหัว
จ่ายนะมันดับก่อนเพราะว่ากลัวไงว่าไฟมันจะไหลเข้าสายแล้วเดี๋ยวมันจะบึ้มบ้ามนี่พอเด็กปั๊มเหยียบตรงหัวจ่าย

เด็กสองคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเติมน้ำมันหลังจากเลิกเรียนนะคะ
แต่ว่าเพื่อนเล่นแบบนี้ไม่รู้นึกอะไรยังไงขึ้นมา
ตอนนั้นเนี่ยทุกคนตกใจหมดเลยนะ
พอเพื่อนเอามาฟาดเอาเสื้อแขนยาวมาฟาดไฟอยู่ตรงถังน้ำมันดับไฟลงเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหก็เหตุการณ์นี้มันจบลงไม่ได้มีไฟไหม้ไม่ได้มีเหตุการณ์ระเบิด
แต่ว่าน้องเขาไปดูแบบเวลาจุดบ้างไฟไงคุณ
เขาก็เลยคิดว่าเออจุดแล้วรถมันจะพุ่งมั้
ก็เลยลองทำตามแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แล้วล่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินนะคะเมื่อ
เมื่อตอนสามโมงครึ่งก็เอามาเตือนภัยไว้
อย่าทำแบบนี้เพราะว่าในปั๊มน้ำมันเนี่ยอันตรายที่สุดเลย
ก็คือเรื่องไฟสิ่งที่ทำให้เกิดประกายไฟ
ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่หรือไฟแชคก็ตามนะคะ